ดูเรื่องร้อนในโลกโซเชียลกันบ้างดีกว่านะครับ

ผู้ชายคนหนึ่งยืนคุยกับนักท่องเที่ยว

รอปภของโรงแรมก็ยืนคุยกับนักท่องเที่ยวบอกว่า
นี่คือหาดส่วนตัวของโรงแรม
ห้ามนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้
ผลจากสองคลิปนี้ทำให้คนในโลกโซเชียลถามว่า

ทำไมนักท่องเที่ยวเขาเดินทางมาจากแดนไกล
ดูแลเขาให้เขาว่ายน้ำสักคนได้ไหม

เขาอยากจะนอนอาบแดดว่ายน้ำทะเลตรงนี้ได้ไหม
นี่นะฮะสองคลิปที่ออกมานะครับ
คลิปแรกบรรยายไว้ว่านักท่องเที่ยวมานอนที่หาด
โดนพนักงานโรงแรมไล่ไม่ให้นอนหน้าหาด

ตอนที่พนักงานโรงแรมไล่นักท่องเที่ยวนะครับ

คนก็มองว่าเออนี่แหละ
ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของภูเก็ตหรือเปล่านะครับ

เพราะบางมุมเขาบอกที่โรงแรมก็คือที่ส่วนตัวเขานะครับ
เรื่องนี้เราก็ไปสอบถามจากนายอำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ต
คือนายกองโทอดุลชูทองนะครับ
ก็ในอำเภอบอกว่าได้ตรวจสอบเหตุการณ์นี้แล้ว
ซึ่งเกิดขึ้นจริงบริเวณหาดเลพังบางเทา

หลังได้รับมอบหมายจากนายนรพัฒน์ปลอดทอง

ผู้ว่าเองได้สั่งให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
หลังที่มีคลิปนี้เผยแพร่ออกมา
จากการตรวจสอบพบว่าแนวเขตที่ดินของโรงแรม
ติดกับชายหาดและชายทะเลจริง
ซึ่งอาจจะทำให้นักท่องเที่ยวเข้าใจว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ

จนเกิดการเข้าใจผิดและเป็นที่มาของปัญหา
ก็ไปพาไปดูหลักเขตต่างเลยนะครับ

สำหรับพื้นที่บริเวณหาดเลพังบางเทา
จะมีอยู่สองจุดที่มีปัญหาโฉนด
อยู่บนชายหาดเหมือนกัน

ผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์สอบถามไปยังโรงแรม

เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้
วันที่เจ็ดมกราคมในวันอาทิตย์วันหยุด
มีครอบครัวชาวต่างชาติมาพักผ่อนบริเวณชายหาดหน้าโรงแรม
ฝ่ายรักษาความปลอดภัยรอปภ.

ก็ต้องเข้าไปชี้แจงกับชาวต่างชาติ
เกี่ยวกับพื้นที่ชายหาดบางส่วนที่เป็นของโรงแรม
แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้พักคนอื่นด้วย
และอีกอย่างหนึ่งเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวรายนี้เอง
เพราะว่าตรงนี้มันอาจจะมีกิ่งสนเนี่ย
ที่มันหักโค้นลงมาและทำอันตรายต่อเด็กและครอบครัวของยูได้

จึงขอให้อ้าวอยากลงทะเลเดี๋ยวไปจุดตรงนู้นนะ
เพราะว่ามีอีกจุดหนึ่งที่น่าเล่นมากกว่า
รอปภเขาก็บอกไปแบบนี้

เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการขับไล่แต่อย่างใดนะครับ
ซึ่งภายหลังนักท่องเที่ยวก็เข้าใจ
หลังจากที่มีการอธิบายเหตุและผลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือบางทีชายหาดเราก็นึกว่าเป็นสาธารณะไปหมดนะ
นึกว่าจะเดินผ่านได้ลงเล่นน้ำได้

ระหว่างโรงแรมกับชายหาดสาธารณะเนี่ยนะครับ
บางทีก็จะมีรอปภกั้นไว้เฉยนะฮะ